เขาบอกว่าที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางเนี่ยนะ
เด็กวัดมักจะได้ยินเสียงแปลกทุกวันพระ

เหมือนคนพูดภาษาแบบไทยโบราณ
แล้วได้ยินมาจากไหนรู้ไหม ค่ะ
ห้องเก็บโลงค่ะ

อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้

ทางซ้าย ประตูวัด
ทางขวา โบสถ์ ค่ะ ครับ ครับ

มากันที่สำนักสงสรรป่าตึงค่ะ
สำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่ในตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง

ที่ตอนนี้เป็นที่ฮือฮามากเลย
เพราะว่าชาวบ้านเขามีเรื่องราวที่เล่าต่อกันมา
เป็นเรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้นภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้นี่แหละ
เรื่องราวเล่นลับที่ว่านะคะก็คือ
ในทุกวันพระไม่รู้ทำไมทำไม

เด็กวัดเนี่ยเขาเล่ากันมาบอกว่า
มักจะได้ยินเสียงเหมือนเป็นคนโบราณคุยกัน
เป็นเสียงเหมือนภาษาโบราณอะไรบางอย่างคุยกัน
ที่ห้องเก็บโลงศพ
โอ้โหแล้วไปที่ตรงนั้นน่ะนะ
เดินผ่านไงเราได้ยินเสียงมาจากในห้องเก็บโลงเลย
เด็กวัดเขาบอกโอ้โหขนลุกขนพองกันไปหมดเลยดิฉันไม่ได้พูดเอง
เด็กวัดเขาเล่ามาจริงไปฟังน้องเขาหน่อยค่ะ

พอผมเดินมาปุ๊บมันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนคุยกัน

พรรษาสมัยก่อนนะครับ
คือคล้ายกับเสียงคนภาษาคนโบราณอย่างนี้เหรอ?

วันพระหรือวันพระหรือว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำอย่างนี้ครับ

ดิฉันสนใจว่าไปสัมภาษณ์กันหน้าห้องเก็บโลง
โอ้สถานที่เกิดเหตุ

ขนลุกตรงนี้แหละค่ะคุณ
คือเด็กวัดเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาจะฟังไม่ค่อยออกนะ
พูดออกมาเป็นภาษาอะไรคล้ายกับภาษาโบราณ
แต่จะมาแบบนี้บ่อยมากเลยในช่วงวันพระ

แล้วระหว่างที่มีการถวายต้นผ้าป่า

คุณสังเกตที่เราวงแดงไว้นะคะ
ภาพถ่ายเนี่ยถูกบันทึกไว้เนี่ยมีภาพหนึ่ง
มันเหมือนเนี่ยติดติดอะไรบางอย่างที่

ทำไมแบบเทา ขาวเหมือนสีขาว

ติดอยู่ที่ใกล้หน้าของผู้ที่มาทำบุญนะคะ
เฮ้ยนี่ใช้แอปอะไรเนี่ย
ไม่ได้ใช้แอปนะเขาบอกเขาไม่ได้แต่งภาพอะไรเลยนะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นภาพติดวิญญาณหรือเปล่า

พระนครถิตคุโนท่านสำนักสงฆ์เนี่ยนะ

ท่านบอกว่าที่บ้านที่ชาวบ้านแห่งนี้เขาเล่าสู่กันฟัง
เขาบอกว่าชาวบ้านมักจะเจอสิ่งเล่นลับ

โดยเฉพาะที่บริเวณเมื่อสักครู่นี้ตรงเจดี
เจดีพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจ
ก็เคยมีชาวบ้านเขาพบดวงแก้วค่ะ
ลอยไปลอยมา
คือเป็นสิ่งเล่นลับหรือเปล่าเป็นปฏิหารหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ส่วนตัวท่านเจ้าสำนักสงฆ์ก็บอกว่า

เริ่มจะชินแล้วที่ชาวบ้านเขามาเล่าสู่กันฟังแบบนี้บ่อยครั้ง

อย่างที่เรื่องที่มีเสียงคนโบราณคุยกัน

ถูกต้องแต่บอกว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าได้ยินแล้ว
มันจะขนลุกขึ้นมาตลอดเวลา
คือเล่าให้ฟังก่อนว่าที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
เคยเป็นที่พักแรกของทหารนักรบในสมัยก่อน
จากคำบอกเล่าของผู้เท่าผู้แก่
เล่าบอกว่า มีเจ้าพญาผาบเนี่ยนะซึ่งเป็นทหารและก็เป็นนักรบในสมัยพ่อเจ้าพ่อเจ้าทิพย์ช้าง
ใช้เส้นทางวัดแห่งนี้เป็นที่พักแรมค่ะ
ผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่ก็เลยเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าม่อนพญาภาพ
ก็เลยมีที่มาที่ไปแบบนี้
อันนี้คุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เป็นเรื่องราวของความเชื่อสิ่งลี้ลับที่มันพิสูจน์ไม่ได้เรามองไม่เห็น